เช้าแบบนี้อยากพาคุณผู้ชมไปทานอะไรที่มันอุ่นร้อนหน่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นไปทานนี่ก๋วยจับยวน

ถ้ามีปลาท่องโกมาด้วยนะยิ่งฟินไปใหญ่

ที่มหาสารคามครับร้านนี้ร้านก๋วยจับยวนนะครับ
โดดเด่นในเรื่องของเส้นและน้ำซุป
และการให้เยอะจะเต็มแบบนี้

นี่คราวหลังไม่ต้องใส่ชามแล้วใส่กระมังมาดีกว่า

อยู่ตรงถนนนครสวรรค์ซอย๔
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ

ติดอกติดใจทานแล้วทานอีกทานแล้วทานอีก

เขาบอกว่าเอกลักษณ์ของร้านนี่คือเส้นก๋วยจับที่ทำเอง
มีขนาดเส้นใหญ่และอ้วนมากกว่าไซส์ปกติของเส้นก๋วยจับทั่วไป
ตักเสิร์ฟแต่ละชามเนี่ยโอ้โหอัดแน่นไปด้วยเมนูต่างนะครับ
โอ้โหนี่หมูเด้งหมูยอ เลือดไก่แล้วก็น้ำซุปนี่ผมบอกเลยว่าทีเด็ดมาก ดูน้ำซุปสิ
เพราะว่าร้านเขาใช้หม้อขนาดหกสิบลิตรในการต้มโครงไก่
รวมแล้วจะใช้โครงไก่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อวัน

เพราะว่ามันมีตั้งหลายหม้อในการใช้นะครับ
แล้วก็หม้อหนึ่งก็ประมาณหกสิบลิตรใช้ถึงเจ็ดหม้อ

อย่างที่เราเคยเล่าไปโครงไก่เนี่ยถ้าเอามาต้มเคี่ยวนาน
ซุปมันจะหวานแล้วก็หอมมากเลยนะครับ
เขาบอกว่าที่นี่เส้นนี่สดใหม่อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย
แต่ละวันต้องใช้เส้นไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ดูแล้วกันว่าร้านนี้คนจะมาอุดหนุนกันเยอะขนาดไหนนะครับ
การันตีเลยความอร่อยเพราะว่าขายมานานถึงยี่สิบปีนะครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าคุณภาพเนี่ยจะมาแบบล้นถ้วยนะ
ที่บอกว่าเยอะขนาดนี้แต่เรื่องของราคา

ไม่ล้นไม่ต้องกลัวเลยไปทานร้านนี้สบายกระเป๋าครับ
เพราะว่าชามหนึ่งจะอยู่ที่สามสิบห้าบาทแบบธรรมดา
แต่ถ้าธรรมดาที่มันใหญ่โตขนาดนี้แล้ว
คุณผู้ชมยังบอกว่ามันไม่พอขอพิเศษหน่อย
ก็เพิ่มให้อีกนะครับแล้วก็เพิ่มราคาอีกเพียงแค่ห้าบาท
ก็คือสี่สิบบาทเท่านั้นถูกมากเลย
แล้วก็ถ้าหากจะทานเกาเหลาก็มีเหมือนกันนะครับ
เกาเหลาแบบเครื่องแน่นเลยสี่สิบบาท
แล้วถ้าใครเห็นโครงไก่ที่มันต้มอยู่ในหม้อเนี่ย
อยากจะทานบางคนเขาสั่งโครงไก่มาทานอย่างเดียวนะ

ได้ครับชามละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ร้านนี้เขาเปิดบริการตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่ม

หลายคนชอบทานนะพวกแบบว่าโครงไก่เปล่าอย่างนี้กับน้ำซุป
หรือว่าจะเป็นเหมือนแบบกระดูกหมูเป็นเล้งอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นแบบอะไรที่เขาแบบว่าสร้างสีสันเติมเข้ามาในการขายไง
คือง่ายนะไปสั่งถ้าหากไม่ทานก๋วยจับยวนนะ

ข้าวสวยร้อนถ้วยหนึ่ง